อีกข่าวหนึ่งนะครับถือว่าสรุปคดีแล้วนะ
คดีที่แม่จริงและพ่อเลี้ยงของเด็กชายวัยสองขวบ
รีบพาน้องมาโรงพยาบาล
แล้วก็อ้างว่าขนมอลัวติดคอ
ท้ายที่สุดตัวแม่รับสารภาพแล้ว
บอกว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายลูกชาย

โมโหเพราะว่าลูกร้องไห้ไม่หยุด

และก่อนหน้านี้คือตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การของทั้งแม่
และพ่อเลี้ยงที่บอกว่าเด็กกินขนมอลัวติดคอใช่ไหมครับ

และพบว่ามีเลือดข้างในสมองมีเลือดออกในสมอง
ก็เลยต้องกันตัวของพ่อเลี้ยงและแม่จริงไว้ก่อน
แล้วพาทั้งสองคนไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย

พบสารเสพติดในร่างกาย
และก็ทั้งสองคนได้รับสาภาพว่าเสพยาเสพติดจริง
เนื่องจากเกิดอาการเครียดที่ลูกเสียชีวิต
มีความกลุ้มใจเพราะถูกสังคมประนามว่าไม่รักลูก

ก็ได้สอบสวนต่อโดยเฉพาะผู้เป็นแม่
ผู้เป็นแม่สุดท้ายรับสาภาพนะครับ
ช่วงวันเกิดเหตุลูกร้องไห้ไม่หยุด
จึงใช้มือเธอตบบริเวณกลางศีรษะลูกไปหนึ่งครั้ง

ใช้มือตบกระหน่ำไปอีกสองครั้ง
ลูกเงียบแล้วก็หยุดร้องไปนะครับ
จากนั้นก็เลยเอาลูกฝากไว้กับสามีกับพ่อเลี้ยงเนี่ยนะ
แล้วบอกว่าเธอจะต้องไปช่วยงานที่บ้านแม่ของสามี
ไม่นานก็ได้รับโทรศัพท์นะฮะว่าขนมติดคอลูกแล้วก็ทางญาติ
แล้วก็พ่อเลี้ยงนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ซึ่งผลชนะสูตรของแพทย์ก็พบสาเหตุการเสียชีวิต
ว่าเกิดจากเลือดข้างในสมองแล้วก็เป็นที่มา
ให้มีการสอบสวนผู้เป็นแม่และแม่รับสารภาพนะครับ
ถามว่าหนูเสียใจไหม
มีคนหลายคนหลายคนบอกว่าหนูไม่มีความรู้สึกอะไรกับการที่ลูกตายเลย
แต่เขาไม่ได้มาเห็นกับหนูเลยว่าหนูอะ เสียใจแล้วพูดไม่ออกตั้งแต่หนู
ผลชนสูตรคือหนูทำใจแล้วแหละว่าไม่ได้มาจากใครเลยมาจากหนู
ที่โรงพยาบาลค่ะออกที่โรงพยาบาลหนูก็โดนลุมว่าว่ามึงไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอ
ลูกมึงตายทั้งคนถามว่าหนูรู้สึกไหมพี่มองเห็นไหมว่าวันที่ลูกหนูอยู่ตรงนั้นน่ะ
ลูกหนูนอนตัวเขียวอยู่ตรงนั้นหนูเป็นลมสามรอบแล้วในตรงนั้นหนูไม่มีแรงที่จะร้องไห้ต่อแล้ว
หนูให้ปากคำกับตำรวจให้ความร่วมมือกับตำรวจได้หนูเก่งแล้วพี่
หนูเสียใจไหมถ้าหนูจะฆ่าลูกหนูจริงๆหนูจะขอร้องให้หมอชันสูตรศพลูกหนูทำไม
ชนสูตรศพไปหนูก็ต้องโดนจับเอง เพื่ออะไรคะ ไม่มีประโยชน์ ถ้าหนูจะทำลูกจริง ๆ เด็กไม่มีทะเบียนบ้าน
มีแค่ใบเกิดกับไร้ร่องรอย ถ้าหนูจะทำจริงๆหนูหมกป่าไปแล้ว
จากนั้นนะครับตำรวจก็ควบคุมผู้เป็นแม่ไปทำแผนที่บ้านพักพร้อมแจ้งข้อกล่าวหากับผู้เป็นแม่เนี่ยสามข้อหานะครับคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายกระทำความรุนแรงคนในครอบครัวแล้วก็เสพสารเสพติดให้โทษส่วนตัวพ่อเลี้ยงเองก็ถูกแจ้งข้อหาเหมือนกันนะครับแต่เป็นข้อหาเดียวก็คือเสพสารเสพติดให้โทษแล้วก็ได้ส่งตัวฝากขังศาลจังหวัดกบินทร์บุรี